นักร้องลูกทุ่งทุกคนแหละเพราะปกติถ้าไม่มีโควิดช่วงนี้เป็นยังไงเดินสายร้องเพลงกันแล้วคุณผู้ชม เออช่วงนี้คือแบบต้องแบบหน้าฮ้านเต้นกันแล้วแต่ช่วงนี้ ช่วงนี้
เป็นยังไงล่ะก็ไม่มีงานสิคะ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ายแกรมมี่โกลด์เขาบ่ยั่นค่ะ ขอจัดส่งมอบความสุขนะคะ เสียงเพลงบนโซฟาบ้านเราถึงบ้านคุณ ผ่านการไลฟ์ซะเลยค่ะ กับรายการที่
มีชื่อว่าเพื่อนกันวันอาทิตย์นะคะเพื่อมอบความสุข
ความสนุกแล้วก็ให้กำลังใจแฟนเพลงค่ะโดยขนทัพศิลปินในค่ายนะ
เปลี่ยนกันมามอบความสุขค่ะนำทีมก็นี่เลยพี่ตายอรไทยค่ะ
เป่าปาวลีพรพิมลตรีชัยนรงค์รัชนกนะคะแล้วก็เอิญสุรัตติการค่ะ
แล้วก็แป้งร่ำนะคะศิวนารีแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐมีบางช่วงมาบางตอนนะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน แสงเดือนส่องยิ่งมองและใจเพลอเธอยังอยู่ อยากสิเอา
ดูกลับมาแต่อยากสิเอาความฝันกลับนากลับบ้านไหน
แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน โอ้ ทุกเพลงจะบอกว่าฉันร้องได้ทุกเพลง
เธอร้องหน่อยสิ อย่าเลยฟังพี่เขาดีกว่า

คุณผู้ชมแต่ว่าที่เห็นภาพเนี่ยคือเขาร้องแต่บ้านใครบ้านมันนะ
ใช่โซฟาบ้านใครโซฟาบ้านมันนะคะ

ก็เตรียมจะมามอบความสุขทางเสียงเพลงค่ะ

วันนี้จะมาเชิญชวนแฟนๆทุกๆคนนะคะ มาร่วมชมคอนเสิร์ตนะคะ เป็นคอนเสิร์ตแบบ
ศิลปินค่ายแกรมมี่โกลด์นั่นเองนะคะ ซึ่งเปาเองแล้วก็พี่ๆศิลปินแกรมมี่โกลด์หลายๆท่านนะคะ
ก็จะนำเพลงที่เป็นเพลงฮิตทะลุร้อยล้านวิวนะคะ จะมาขับกล่อมบทเพลงไหน
หรือว่าเป็นเพลงฮิตโดนใจแฟนๆเพลงไหนนะคะก็สามารถติดตามชมได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเอาใจช่วยแน่นอนนะคะ